วิธีการตรวจสอบชื่อของคุณหมอเนี่ย
เราจะมีวิธีการอย่างไรได้บ้าง

ในแพทย์อัธพันธ์พรมณฑารักษ์
นายกสมาคมศัลยกรรม

การทำศัลยกรรมให้ปลอดภัยนะคะ

อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ

พูดถึงภาพรวมการทำศัลยกรรม

คือเราก็เห็นมุมดีทำออกมาแล้วสวยหล่อก็เยอะนะคะ

จริงแล้วภาพรวมการทำศัลยกรรมตกแต่ง

เพราะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงพูดไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ

มีความปลอดภัยขนาดไหนคะท่านนายกสมาคมคะ

มันยังไม่มีใครทำสถิตินะครับ

ต่อเมื่อมีการลงในสื่อมวลชน

โดยเฉพาะการเกิดโรคแทรกซ้อน

ที่ทำให้คนไข้เสียชีวิต
จึงจะเป็นข่าวในสื่อมวลชน

แต่การทำผ่าตัดที่

แต่ว่าทำแล้วไม่สวย

มักจะมีการ

หรือเมื่อมีเรื่อง
ตกลงกันไม่ได้ก็เกิดการ
ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่าง

ในสื่อมวลชน เพราะฉะนั้น

ทำศัลยกรรมและมีความเสี่ยง
หรือเกิดโรคแทรกซ้อน

เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์นั้น

และก็ที่ไม่ได้ออกทางสื่อมวลชน

เข้าไปสู่การร้องเรียน
ผ่านทางกองการประกอบโลกศิลปะ

แล้วก็เข้าไปสู่การร้องเรียนของสำนักงาน

คนไข้ไปฟ้องร้องต่อสารแพ่ง

หรือศาลคุ้มครองผู้บริโภค
อันนี้ก็มีหลายทาง

จึงเป็นประเด็นที่ทางผู้สื่อข่าว
ได้พบเห็นข่าวเมื่อวันก่อนนะครับ

อันนี้ก็เป็นลักษณะที่มีอันตราย

ในร่างกายนะครับ

แบบนี้ถ้าทางสมาคมจะแนะนำค่ะว่า
สมมุติถ้าสำหรับคนที่อยากไปทำศัลยกรรม
มีอะไรบ้างที่จะสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้

เรามีใบอนุญาตเราน่าเชื่อถือ

ขณะนี้ผมเป็นอดีตนายกสมาคมศัลยกรรม

ค่ะ แต่ก็ยินดีให้ข้อมูลเนื่องจากเป็นข่าว

การจะทำศัลยกรรมใดเนี่ย
เราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก

ผ่าตัด แล้วก็เข้าไปในอวัยวะที่ต้องการผ่าตัดนะครับ
แล้วก็ไอ้ว่าที่ต้องการผ่าตัดเนี่ย มันมีทั้งที่ฉีดยาชาทำผ่าตัดได้
กับบางอย่างจำเป็นต้องอาศัยยาสลบนะครับ แล้วก็การผ่าตัดในอวัยวะบางอย่าง
เป็นอวัยวะที่ไม่ซับซ้อน หรือเป็นอวัยวะที่ไม่ไม่ลึกนะครับ เช่น
มาทำตาทำจมูกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่ไม่ลึกมาก
การผ่าตัดเข้าไปเนื้อเยื่ออะไรไม่ลึกมากในเสริมคางประเภทนี้นะครับ
แต่ถ้าทำที่เต้านมก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่ลึกหรือผ่าตัดหน้าท้องอย่างนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่คนไข้จะเลือกเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนว่า ในปัจจุบันเนี่ย มีการโฆษณาอยู่เยอะมาก
จะมีการโฆษณาหรือทำการตลาด
เพราะฉะนั้นการโฆษณาด้วยทำการตลาดเนี่ยจะเป็นเหตุหนึ่งนะครับที่บางครั้งมีการโฆษณาที่โอ้อวดเกินความจริง
โฆษณาที่ การรักษานั้นอาจจะยังไม่ได้รับการรับรองเป็นมาตรฐานทางแพทยสภา
แต่ก็โฆษณาไปแล้วแต่เป็นอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ ในด้านศัลยกรรม
ซึ่งนำมาจากต่างประเทศแต่แพทยสภาก็ยังไม่ได้ให้การรับรองว่าเป็นการรักษาที่มาตรฐานของประเทศไทย
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยครับ อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังทางบ้านทราบว่า
จะทำศัลยกรรมนั้น อย่าหลงเชื่อโฆษณาแต่เพียงอย่างเดียว
เพราะการโฆษณาบางอย่างนั้นเป็นการโฆษณาโอ้อวดเกินความเป็นจริง
หรือบางครั้งเป็นการโฆษณาโอ้อวดคุณวุฒิของแพทย์นะครับ
โดยที่แพทยสภาไม่ได้รับรองวุฒิ ของการโฆษณาของแพทย์อันนั้น
เช่นบอกว่าเป็นจบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม
ซึ่งแพทยสภายังไม่เคยออกวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรให้แพทย์เชี่ยวชาญด้านความงาม
แต่ออกเฉพาะหนึ่งนะครับ แพทย์เป็นผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ตกแต่งข้อที่หนึ่ง หรือแพทย์เป็นผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ตกแต่ง อืม
และเสริมสร้างใบหน้า มีอยู่สองสองสองสองอันเท่านั้นเองครับ ค่ะ
ใช้คำว่าตกแต่ง ศัลยศาสตร์ตกแต่งกับศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้า
แต่ทั้งสองหลักสูตรนี้มันมีการอบรมในเรื่องของศัลยศาสตร์เพื่อการเสริมสวยอยู่ด้วย
แพทยสภาจึงให้การรับรองว่าแพทย์ที่จบทางศัลยศาสตร์ตกแต่ง
หรือศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านั้น มีความรู้ความสามารถ
มีความชำนาญที่จะมาทำด้านศัลยศาสตร์เพื่อการเสริมสวยด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อแรกที่คนไข้จะต้องดูประวัติหมอ
อย่างที่เมื่อกี้ทางผู้สื่อข่าวได้บอกไปแล้วว่าเปิดเว็บไซต์แพทยสภาได้เลย
แต่อย่างไรก็ตามตามพระราชบัญญัติของแพทย์นะครับ ยังไม่ได้ห้าม
ยังไม่มีข้อห้ามแพทย์ที่ไม่ได้จบทั้งสองทางนี้
ก็ยังสามารถให้การรักษาด้านศัลยศาสตร์เสริมสวยได้
คือผ่าตัดเสริมสวยได้ ได้แก่หนึ่งแพทย์ที่จบศัลยศาสตร์ด้านอื่นๆ
หรือแพทย์ที่จบวุฒิบัตรสาขาอื่นๆที่ไม่ได้เป็นศัลยศาสตร์ก็ได้
กับแพทย์ทั่วไปเลยที่ไม่ได้จบอะไรเลย
เป็นแพทย์ทั่วไปที่ที่จบหมอมาแต่ว่าอาจจะผ่านการดูงานบางอย่าง

แต่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการฝึกอบรมที่แพทยสภาจัดไว้
ซึ่งอยากจะเรียนว่าการอบรมที่แพทยสภาจัดไว้ในเรื่องของศัลยศาสตร์ตกแต่ง
และศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านั้น
ใช้เวลาเรียนถึงห้าปีครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนห้าปีนั้น
แพทยสภาต้องการให้แพทย์ฝึกหัดจนมีความชำนาญจริงๆ อืม
ก็คือการผ่าตัดนั้นไม่ใช่ของเล่น

แพทย์ถึงใช้คำว่าผู้ชำนาญการ
แต่ชาวบ้านหรือประชาชนใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญ
แต่จริงคำว่าผู้เชี่ยวชาญไม่มีนะครับ
เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการศัลยศาสตร์ตกแต่งแพทย์ผู้ชำนาญการ ศัลยศาสตร์ตกแต่ง

เพราะว่าแพทย์มีหลายกลุ่ม

หรือไม่ได้หรือจบวุฒิบัตรด้านอื่น
แล้วมาทำเสริมสวยกับแพทย์ศัลยศาสตร์ตกแต่ง
ประเด็นคือคนไข้จะต้องศึกษาให้แน่ใจว่า
แพทย์ผู้ใดมีประวัติการทำงาน

ที่ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ย

เพราะงานศัลยกรรมเป็นงานศิลปะนะครับ

เหมือนช่างออกแบบ
แล้วก็ต้องก่อสร้างให้ได้ดีด้วย
อัน นี้แหละครับ คือศิลปะความงาม ชัดเจนค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีครบกันทุกคนครับ

นั่นก็คือจะต้องดูประวัติหมอคนนั้นว่า

ถ้าเกิดหมอที่ผ่านการเรียนรู้มาห้าปี
หมอกลุ่มนี้ก็อาจจะมีประสบการณ์สูง
อาจจะทำให้คนไข้เชื่อมั่นว่า

เนื่องจากมีประสบการณ์การเรียนรู้มานานกว่า

คือข้อข้อที่คนไข้สังเกต
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ค่ะ

ขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์เช้านี้นะคะ
พรมณฑารัฐนะคะอดีต